สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะคุณผู้ชมคะเชื่อว่าเย็นนี้นะคะหลายคนต้องเตรียมตัวกลับภูมิลำเนากันใช่ไหมคะความแตกต่างนะคะของปีนี้กับปีที่แล้วเพราะว่าปีนี้เนี่ยฝนเนี่ยยังคงมีอยู่คุณผู้ชมจะไม่ร้อนเหมือนปีที่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้เลยนะคะฝนเนี่ยจะเน้นตกบริเวณกลางประเทศแบบนี้นะคะที่มีกลุ่มเมฆเยอะๆนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดเดินทาง
ต้องตรวจสอบสภาพรถให้เรียบร้อยคุณผู้ชมที่ฝนตกแบบนี้เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่ายังคงมีลมทะเลหอบนำฝนหอบนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยนี่ที่ดิฉันชอบบอกนะคะที่เป็นสีน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้ค่ะผ้าตรงกลางประเทศเลยคุณผู้ชมก็อย่าลืมนะคะพกร่มกันด้วยกันได้ทั้งแดดกันได้ทั้งฝนค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้ดิฉันจะพาไปที่ประเทศอิตาลีค่ะ ไปดูกลุ่มแมงกระพรุนยักษ์คุณผู้ชม กว่า หนึ่งร้อย ตัวมารวมตัวกันบริเวณชายฝั่งแบบนี้ แมงกระพรุนแบบนี้นะคะ มักจะเจอในทะเลแถบเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในทะเลลึกนะคะ แต่เพราะว่าแรงลมแล้วก็คลื่นเนี่ยขยับคุณผู้ชมไปในทิศทางที่แตกต่างทำให้แมงกระพรุนเนี่ยมากองรวมกันแบบนี้นั่นเองค่ะ และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ